ฝนหลงฤดูค่ะเหมือนกับที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เลยคุณผู้ชม
ที่บุรีรำที่อำเภอสแก่ซำเนี่ยคือบอกว่าช่วงนี้หน้าหนาวก็จริง
แต่พอมีฝนหลงฤดูเข้ามาเนี่ยนะคะมันก็สร้างความเสียหายให้กับนาข้าว
เพราะว่าต้นข้าวมันล้มแล้วก็ไปจมแช่น้ำได้รับความเสียหายเลย

เข้ามาช่วยเหลือมาแก้ไขปัญหานี้
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นสภาพข้าวเปลือก
ที่ชาวนาในตำบลสแก่ซำที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
กแดดเอาไว้บริเวณลานโล่งในหมู่บ้าน
ก็ต้องการที่จะลดความชื้นก่อนที่จะเอาไปขาย
แล้วก็เตรียมที่จะนำไปเข้าร่วมโครงการสินเชื่อ
ชะลอการขายข้าวเปลือกประจำปีการผลิต สองพันห้า
กับทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือว่าทกศนั่นเอง
นะคะ คือชาวบ้านเขาเตรียมแล้วแหละ แต่มาโดนพายุฝนหลงฤดู มันตกกระหน่ำอย่างหนักตลอดทั้งคืนเลยอะค่ะ
ก็เลยทำให้ข้าวเปลือกเนี่ยถูกฝนจนมันเปียกชื้นทั้งหมดนะคะเพราะว่าเก็บไม่ทัน
อกจากนี้ต้นข้าวที่ยังรอการเก็บเกี่ยวก็โดนพายุ
พัดล้มระเนระนาดรวงข้าวไปแช่น้ำ
ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ต้องไปสอบถามชาวบ้านที่ตำบลสแก่ซำจังหวัดบุรีรำกันหน่อย

เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะบอกว่าข้าวในนาที่รอการเก็บเกี่ยว
มันโดนฝนโดนลมพัดล้มรวงข้าวก็ไปแช่น้ำเสียหาย
อย่างข้าวเปลือกที่มัดเป็นกำกองเอาไว้ตามทุ่งนาประมาณ สองพัน ไร่เนี่ยนะ
ก็โดนเหมือนกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม

ถ้าเกิดว่าฝนยังตกซ้ำลงมาอีก สองถึงสาม วันเนี่ย
ข้าวก็อาจจะเสื่อมสภาพได้
เล็ดข้าวมันจะหักเสียหาย
แล้วพอเอาไปขายก็จะถูกผู้ประกอบการเนี่ย
กดราคาอย่างแน่นอนเอาฟังเสียงชาวบ้านที่เขาประสบภัยหน่อยนะคะ

เพราะว่าเขาไปเช็คเบิ้งแล้วมันก็เม็ดมันหักมันอย่างนะ
เป็นสองท่อนสามท่อนจังซี่นะเขา

บางทีมันเป็นเม็ดแดงๆด้วยนะ
ปีนี้ราคาเท่าไหร่ปีนี้ราคาขายข้าว
ได้ยินข่าวว่าสิบสามห้าสิบครับ

อุ้ย ลดกว่านี้อีกหลายอยู่แหล้ว

สงสัยบ่ได้ครับบ่ได้ดอก

ข้าวเปลือกที่เขามัดเป็นกำกองเอาไว้ทุ่งนานี้
สักสองไร่ก็ถูกน้ำฝนเปียกหมดแบบนี้เลยนะคะ
ทีนี้เขาก็ยังบอกอีกด้วยบอกว่าเดิมทีเนี่ย
ประสบปัญหาภัยแรงได้ผลผลิตข้าวมันน้อยอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ข้าวก็ได้รับความเสียหายจากพายุฝนเติมขึ้นไปอีกค่ะ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้หน่อย
ชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับชาวนา
ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติหน่อยนะคะ